ส่วนผู้ชายคนนี้เป็นผู้ป่วยจิตเวทครับไม่กินยาตามหมอสั่งไม่พอ
ดื่มเหล้าเข้าไป วุ่นวายกันทั้งชุมชนครับ

พังข้าวพังของและทำร้ายคนในครอบครัวมาแล้ว
ตำรวจก็พยายามเจรจาแต่ไม่เป็นผลครับ
ผู้ชายคนนี้หยิบอาวุธมาไล่ฟาดไล่ฟันตำรวจฮะ
แล้วก็รีบหนีขึ้นชั้นสองของบ้าน

หลังคาไปไปนั่งอยู่บนหลังคาบ้านครับ

ท้าตำรวจว่ายิงเนี่ยยิงผมให้ตายเลย
ยิงสิยิงนะ

คุณผู้ชมครับผู้ชายคนดังกล่าวเริ่มอ่อนล้า
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละครับ
เห็นไหมเห็นไหมเอาลงแล้วลงแล้ว โอ้ยโอ้ยเจ็บแผลกูโอ้ยโอ้ยแทง โอ้ย ขาขาระวังขา
ไอ้ที่เจ้าหน้าที่ดึงตัวไม่เจ็บนะเจ็บตรงขาขาติดอยู่ไง
เจ้าที่ก็จะดึงเข้ามาใช่ไหมขามันติดอยู่คุณผู้ชมดูดูขาเนี่ยข้างบนเลยนะฮะ
นางสาวมิ่งขวัญอายุสามสิบปีครับภรรยาของผู้ชายคนดังกล่าว
เล่าบอกสามีฉันชื่อนิรันดร์นะอายุเท่ากันกับฉันนี่แหละ

ต่อมาป่วยจิตเวทแล้วยาไม่กินอะยาไม่กินแต่ดื่มเหล้าอะ